องเนี้ยแล้วเงานั้นเหมือนประมาณว่าเน่าอะ แล้วก็ร่วงตุ๊บไปตรงที่ ครับ

พอเขาหรี่ทีวีใช่ไหมเสียงนั้นก็เดินย้ายทิศทางมาที่หน้าห้องเพื่อนเพื่อนคุณแพรว
แล้วคราวนี้ทุบแบบอาละวาดปั้งปั้ง ปั้งบิดประตูบิดบิดเลยบิด ค่ะ
มึงทำอย่างนี้กับกูทำไมมึงทำอย่างนี้กับกูทำไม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
เพื่อคุณผู้ชมนั้นจะได้มาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั่นเองครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญอยู่กับผมเป็นที่เรียบร้อยครับยินดีต้อนรับคุณตุลครับสวัสดีครับคุณตุล โอ้โห ปกติเนี่ยเราจะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์ แต่ครั้งนี้เราเห็นหน้ากันรู้สึกว่าเราเพิ่งจะเห็นหน้ากันครั้งแรกหรือเปล่า ครั้งแรกเลยใช่สวัสดีครับพี่แจ็คสวัสดีครับ ใช่ครับใช่ครับ ครั้งแรกครับครั้งแรก ไหม
ครั้งแรกเลยครับ ใช่ครับเออ นะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆที่วันนี้มาเยี่ยมเยียนสถานีผีดุของเรา แน่นอนนะฮะคุณตุลครับประสบการณ์ที่จะมามอบความหลอนให้กับคุณผู้ชมชาวสถานีผีดุในค่ำคืนวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับห้อง ถูกไหมฮะ มาพร้อมกับชื่อเรื่องว่าห้องพักจำเครับ ครับ ใช่ครับ ป็น เออเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นคุณตุล ใช่ครับ เอ่อคือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเพื่อนสนิทผม
แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เมื่อ สิบแปด ปีที่แล้ว คือเขาระหว่างที่เขาจีบภรรยาเขา เรื่องของเรื่องเนี่ยคือหนึ่งสองคนเนี้ย เขาเป็นเอ่อเขาอยู่จังหวัดทางภาคเหนือ เราไม่ระบุแล้วกันว่าจังหวัดไหนนะฮะ อ่าทางแฟนของคุณโอเนี่ยเขาเป็นพนักงานขายอ่าพวกแว่น เขาเป็นเซลล์ที่ขายอยู่ในห้าง แต่แบรนด์เนี้ยมันกระจายสาขาไปทั่ว ในจังหวัด

เขาเล่าให้ผมฟังเขาส่งรูปมาให้ผมดูว่าสภาพตึกเป็นยังไงผมยังตกใจเลยนะ ผมบอกเอ้ยอยู่กันได้ยังไงอะเมื่อสิบแปดปีที่แล้วเนี่ย เขาเอาภาพประกอบมาให้ผมดูแล้วเขาบอกว่า แพรวเนี่ยแฟนเขาเนี่ยช่วงนั้นเขากำลังจีบกันอยู่ จะต้องไปพักเนี่ยสภาพตึกเนี่ยนะฮะเป็นตึกคูหาเดียวเล็กๆและข้างๆก็ มีตึกยังไงอะ อืม

เขาไม่อยากจะตัดต้นไซด์ต้นไซด์ใหญ่เลยนะเขาไม่กล้าตัดแล้วฉะนั้นเนี่ยเขาต่อเติมรู้สึกว่าครูหานี้เหมือนจะเคยถูกต่อเติมเป็นครัวเขาก็สร้างกำแพงล้อมแล้วล้อมยังไงก็ล้อมต้นไซด์แล้วก็เว้นตรงช่วงหลังคาไว้ให้ต้นคือคุณแพรวผมก็คุยกับคุณแพรวเขาด้วยเขาก็บอกว่าเวลาขึ้นเนี่ยทุ
ขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นชั้นลอยลักษณะชั้นลอยเนี่ยของตึกครูหาพี่แจ๊กจะนึกออกว่าปกติก็จะลอยแล้วก็จะเห็นร้านด้านล่างแต่ด้วยความที่มันเป็นชอบเนี่ยเขาจะปิดฝ้า
ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สภาพที่จะเห็นก็คือจะเป็นเป็นเปลือยด้านหลังฝ้ามืดๆ แม้กลางวันก็มืดนะครับ มีห้องน้ำอยู่เท่านั้นพอขึ้นไปชั้นสามนึ่งจะเป็นที่พัก ที่พักของพนักงานเท่านั้นกั้นเป็นสองห้อง ตึกแถวที่ ยาวๆนะครับกั้นเป็นสอง ห้องขึ้นไปปุ๊บตรงไปก็จะเป็นห้องข้างหน้า ครับ ครับ ครับเป็นห้องหนึ่ง ห้องคุณ แพรวจะอยู่ทางด้าน ครับ

นี้กันเหรอทุกคนก็พยายามจะเค้นกันนะคุณแพรก็
มีอะไรเหรอเขาบอกไม่มีอะไรหรอก ต้องอยู่เพราะว่าผู้จัดการ
เขาบังคับให้อยู่แล้วคุณแพรก็ เลือกไม่ได้ อืม
เพราะว่าบ้านเขาอยู่ต่างอำเภอและไกลมาก

ช็อปในตัวเมืองก็จะปิดประมาณสองทุ่ม
คุณแจ็คนึกออกนะในห้างปิดสามทุ่ม

คุณแพรวจะไม่ได้เจอเวลาเย็นที่มีแดด
หรือเวลาสว่างเลยของการที่จะเข้าร้าน

ผมก็คงไม่อยากไม่อยากจะกลับเดียว

ยังไม่เกิดอะไรขึ้น คุณโอเล่าให้ฟังนะ

กำลังจะจีบเนี่ยคุณโอมาจีบทีหลัง หลัง
หลังเนี่ยพอคุณโอเริ่มมาจีบเนี่ย

ผมก็รู้จักทั้งสองคนนะนะเขาก็เล่าให้ผมฟังว่า

เพื่อนคุณแพลวเนี่ยเขาบอกขอไปทำธุระหน่อย

เดี๋ยวเรากลับแล้วเราไปรอหน้าตึกแน่นอนอะ

ฉายเดี่ยวเข้าไปแน่นอน ช่วงระหว่างรอเนี่ยอืม

ก็เออเดี๋ยวคงเพื่อนคงมาอะไรอย่างเงี้ยสักพักเขา ก็หันมองไปเรื่อยอืม
เขาก็หันไปมองชั้นสามซึ่งเป็นหน้าต่างของห้อง เพื่อนเขา อ่า
อ่าอ่าอ่า เขาบอกเขาเห็นเป็นแบบเหมือนเงาคนหนึ่งอะ
โผล่มาครึ่งตัวหน้าต่างเนี้ยแล้วออกนอกหน้าต่างด้วยนะ
แล้วประมาณพับอะถึงเหมือนชะโงกหันมามองอะหันมามอง
ด้วยความมันมืดอะไฟก็มีไม่มีอะไรมาก
คุณแพลวเขาหันมามองก็เอ๊ะ เอ้าเพื่อนกลับมาถึงแล้วเมื่อไหร่
ทำไมมันใจกล้ามันมันขึ้นไปก่อนจังเลยแล้วไม่เปิดไฟ
ก็ตะโกนเรียก เอ้ยลงมารับหน่อยคือกุญแจเพื่อนก็ถืออยู่คนเดียว
ลงมานับด้วยลงมารับด้วย ก็เอ๊ะไม่ตอบก็คือประมาณว่า
ห้อยตัวมาแล้วก็ขึ้นลงอย่างเงี้ยแล้วก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
คุณแพลวบอกประหลาดเป็นอะไรหยิบมือถือ
สมัยก่อนไม่มีสมาร์ทโฟนมีแต่มือถือ ใหญ่ๆอะนะ
คุณแพรวก็โทรกดโทร ตรึดเสียงอยู่ข้างหลัง หัน กลับไปเออ
เพื่อน คือเพื่อนอะกำลังเดินมาพอดีแล้วก็ถามว่า
โทรมาทำไม ก็อยู่ข้างหลังแล้วก็เล่าให้เพื่อนฟังอืม
ก็เอ้ยจริงเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย คือตกเริ่มตกใจแล้ว
นั่นเป็นครั้งแรกที่แบบว่าเริ่มมีผิดสังเกต ช่วงเวลานั้นเนี่ย
คุณโอเขาก็จีบคุณแพลวอยู่สมัยก่อนมันก็ไม่มีสมาร์ทโฟน
มันประหลาดมากเลยโทรโทรคุยกันอยู่อย่างเงี้ย อยู่ดี
ตะโกนมาเลยมึงทำอย่างนี้กับกูทำไม แล้วกด สายทิ้ง เฮ้ย
อืม คือเขาคุยเขาคุยกันปกติ ไม่ได้คุณโอก็บอกอ้าว คุยธรรมดา
มีเรื่องทะเลาะกันเออ คนเพิ่งจีบนะคุณแจ๊ค ครับ
เพิ่งจีบด้วยซ้ำนะ กำลังแบบว่าโลกสีชมพูตอนนั้นแต่อยู่ดีๆ คุณแพรวตะโกนมาเลยมึงทำอย่างนี้กับกูทำไมแล้วกดสายทิ้ง คุณโอก็ตกใจสิ เอ้ยอะไรอะ เคลียร์ พรุ่งนี้เช้าไปที่ร้านไปเคลียร์เลย เออ
เจอคุณแพลวแพลวบอกว่าเมื่อคืนตะโกนด่าเราทำไม อ้าว
คุณแพรวก็ได้ยินเหมือนกันว่าคุณโอก็ตะโกนว่ามึงทำ
อย่างนี้กับกูทำไม ต่างคนต่างได้ยินทั้ง คู่เลยอ้าว ต่างคนต่าง
ได้ยิน ต่างได้ยินเหมือนกันเลย คุณโอบอกเฮ้ย มันมันผิด
ปกติแล้วนะมันไม่ใช่วิสัยอะไรอย่างนี้ที่จะเกิดขึ้น
แล้วนะ หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณแพลวจะเริ่มเจอ
มาเรื่อยๆคือทุกห้าทุ่มครับ มีเสียงเดินขึ้น อืม
บันไดมา จากชั้นลอยจากชั้นลอยนะฮะ เดิน ขึ้นบันไดครับ อืม
มาตึบตึบตึบตึบแล้วมาอยู่หน้าห้อง หน้าห้องคุณแพรว
แล้วก็ไม่แล้วก็บ่นพึมพำพึมพำอะจับใจความไม่
ได้ ทุก ห้าทุ่มวันเว้นวันวันเว้นวัน เจออย่างเงี้ย อืม ครับ
บ่อยๆเนี่ยคุณโอเล่าให้ฟังว่าช่วงที่คุณแพรวเนี่ยอยู่
ที่ห้องพักนั้นเนี่ย คุณแพลวเนี่ยจะลักษณะแบบหม่นมากหมอง
มาก บางคืนคุณแพร บอกว่าฝันร้ายอะแต่ก็จำไม่ได้เออ เออ
ว่าฝันร้ายอะไรแต่รู้สึกว่ามันหดหู่มันเศร้ามาก ไม่รู้
ว่ามันคืออะไรนะฮะ มีคืนนึงเนี่ยความชัดเจนเนี่ย
พอยิ่งคุณโอจีบคุณแพรวเริ่มรู้สึกว่ามีความรักมาก
ขึ้นเท่าไหร่ ทำไมเรื่องของเรื่องของที่คุณแพรวเจอมัน
ดันกลับแรงขึ้น มีครั้งหนึ่งคุณแพลวเล่าให้ฟัง
ว่า เขาฝันอะทุกครั้งความฝันที่ฝันเนี่ยจากไม่ค่อย
ชัดเจนจะเริ่มชัดเจน จนบางครั้งเนี่ย ตีห้าเวลาตี
ห้าฝันว่า คือคืนก่อนเนี่ยก่อนนอนเนี่ยบางทีก็ได้ยิน
เสียงนะ แต่ความที่คุณแพรวไม่อยากคิดอะไรมากเพราะ
คงคิดว่าเพื่อนเขาอะเอ่อเมดเขาคงมีแฟนมาหา พอมี
เขามีกุญแจให้แฟนอะไรอย่างเงี้ย พอคุณแพลวหลับ
แล้วช่วงเวลาตีห้าคุณแพรวบอกว่า
ฝันอะชัดมากเลยเป็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งกอดเข่าคุดคู้อยู่
แล้วก็ก้มหน้า แล้วก็ร้องไห้อะ
มึงทำอย่างนี้กับกูทำไมอะมึงทำอย่างนี้กับกู ทำไม อ๋อ
เป็นอย่างนี้บ่อยมากติดติดกัน
คุณโอบอกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวอะออกไหม
แต่แพลวก็บอกว่าตอนนั้นก็ทุกคนก็ยังไม่มีเงินนะฮะ

สถานการณ์มันบังคับมันจำเป็นจริงนะ
มันผมถึงเข้าใจไง ว่าคนที่มัน ไม่มีเออเออเออ
มันย้ายไปไม่ได้บ้านอยู่ไกลจาก
ร้านเนี่ยเป็นยี่สิบกิโลว่าไม่คุ้มกัน
เขาต้องทน ความทนเนี่ยมันถึงจุดหนึ่งที่พีคว่า
คุณแพรบอกว่า มีคืนนึงเนี่ย มันกึ่งหลับกึ่งตื่น
แล้วประมาณว่าเห็นผู้ชายเนี่ยท่าเดิมเลยมุมห้อง
อดเข่าอย่างเงี้ยมึงมึงทำอย่างนี้กับกูทำไม
แล้วก็เงยหน้าแต่ยังไม่เห็นหน้านะครับเป็นเงา
มึงทำอย่างนี้กับกูทำไมแล้วก็คว้าขาคุณแพลว
จับหมับ แล้วก็กระชาก
เจ็บด้วย คุณแพลวก็แบบด้วยความที่แบบอืม
เออเราก็ไม่อยากจะคิดมากเพราะว่ายิ่งคิดเรายิ่งกังวล
ใช่ไหมฮะ ก็โอเคลงไปทำงานเลย
ช่วงนั้นน่ะเป็นวันอ่าเป็นวันหยุ
พักของคุณแพรวพอดีคุณแพรวกับ คุณโอเนี่ยก็โอเค อืม
คุณโอก็มารับคุณแพรวเนี่ยออกไปกินข้าวอะไรข้างนอกกัน
คุณโอเล่าให้ฟังว่า แปลกมากเลย
ก็คุณแพรวช่วงหนึ่งเขาเดินช้อปปิ้งเขาก็เดินนำหน้าไป อืม
คุณโอบอกว่าก็ดูขาคุณแพรว่าเอ๊ะ
ทำไมมันมีรอยอะไรจ้ำๆแดงๆ อืม
ก็บอกให้แพลวหยุดก่อนเนี่ยยืนดิเอามือไปทาบ
เป็นรอยมือขนาดใหญ่ จับขาเป็นจ้ำแดงและช้ำเขียว
คือช้ำเขียวเลยนะฮะ นั่น คือต้องแรงมากอืม
คุณแพลวก็บอกเออคือก็ไม่อยากจะแบบ รื้อฟื้นอะ
แต่บอกว่าเขารู้เขาเจ็บแต่ไม่คิดว่ามันจะนับวันไอ้รอยเนี่ย
มันก็ยิ่งขึ้นชัด จน วันหนึ่งเนี่ย น่าจะเป็นวันที่แบบว่า อืม
คุณแพรวรู้สึกว่า จะไม่ไหวแล้วอะ มันคือที่สุดแล้ว
คือที่สุดแล้วคุณแพลวคือเขาบอกว่า ทุกครั้งที่อยู่หรือเจออย่างเงี้ย อ่า
คือจิตมันตกมันห่อเหี่ยวบางครั้งเนี่ยยอมกลับไปบ้านที่ไกลๆเนี่ย ครับ
เขาบอกว่าหายนะ ความห่อเหี่ยวความรู้สึกอยากตาย อืม
ความรู้สึกตัวเองไร้ค่า เหมือนคนเป็นโรคซึม เศร้าอะ อืม
แต่ไม่มีเหตุแต่ทำไมพอออกจากที่นั่นแล้วหาย
มีวันหนึ่งคุณแพลวบอกว่าเขานอนอยู่เนี่ย
เวลาตีห้าฝันชัดมากเลย เขาฝันว่า ผู้ชายคนเนี้ยอืม
เหมือนเดิมเลยท่าเดิมมุมเดิมทุกอย่างแต่ที่ แตกต่างกันขึ้น อืม
ก็ลุกลุกขึ้นไปอะ แล้วก็ไปมองเงินเอยเพดาน
สักพักผู้ชายคนนี้เอาเชือกเนี่ยมาแขวน เฮ้ย
นึกออกไหมฮะว่าเป็นแบบว่าสมัยห้องสมัยที่จะเป็นอ่า ครับ
พัดลมที่แขวนอะที่หมุนอะ มันจะมี การถอนแล้วมันจะเหลือตะขออยู่อืมอืมอืม ครับ
ใช่ ใช่ใช่ เขาแขวนปุ๊บใช่เขาแขวนปุ๊บแล้วเขาก็ แขวนคอตรงนั้นน่ะ ครับ
ลักษณะพอคุณแพลวเขาฝันเห็นแขวนเสร็จปุ๊บก็ก้มมามองเนี้ย
สักพัก แล้วเงานั้นเหมือนประมาณว่าเน่าอะ แล้วก็ร่วงตุ๊บ
ไปตรงที่ที่คุณแพลวนอนพอดีตรงฟูกครับครับ
แกก็สะดุ้งตื่น คือเอ้านี่มันเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่ง
แต่คุณแพรวบอกว่า เอ๊ะคือเขาหลับไปก่อนไงสรุปคือคุณแพรวอ่า
ผลอหลับไปก่อน ก็ตกใจมากเลยก็เลยแบบไปห้องเพื่อนแล้วอืม
เดิน ไปห้องเพื่อนข้างๆซึ่งห้องเพื่อนเขามีทีวี ก็ไป หา ครับอืม
คือเพื่อนเพื่อนคุณแพรวเนี่ยเขาดูทีวีอยู่แล้ววันนั้นแฟนเขาไม่ได้มาพักด้วย
คุณแพรวเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่ไหวแล้วอะขอขออยู่ด้วยได้ไหม
เพื่อนก็บอกโอเคได้ไปแล้วก็เล่าให้ฟังเพื่อนเขาก็กลัวเหมือนกัน
เพราะเขาบอกว่าเขาก็เจอเหมือนกันว่าเวลาเข้าห้องน้ำ ครับ
จะเหมือนมีคนมายืนอยู่หน้าห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย ครับ
สักพักระหว่างที่คุยนั้นเนี่ยช่วงห้าทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน
มันเป็นเวลาที่แบบ ที่คุณแพรวเจอประจำกับเสียงเดิน
คราวเนี้ยสองคนนี้ได้ยินพร้อมกัน ตึบตึบคราวเนี้ย ครับ
เสียงเนี้ยมาหยุดหน้าห้องคุณแพรวก่อน แล้วคราวเนี้ย อืม
เคาะประตูด้วยนะ แล้วก็บ่นพึมพำพึมพำ
ซึ่งจับใจความได้เบาๆว่าทำไมทำอย่างนี้กับกู
ทำไมทำอย่างนี้กับ กู คือ ไอ้ความที่เพื่อนคุณแพรวอะ อืม อืม
ยังไม่เจออย่างคุณแพรวไง เอ้ยแฟนแฟนแฟนมาหรือเปล่า ครับ
จะออกเปิดประตูคุณแพรคว้ามือหมับเดี๋ยว อย่าพึ่ง เออเออเอ
อย่าพึ่ง ทำไมใจร้อนงี้ เบาทีวีเดี๋ยวนี้นะ
ครับบอกพอเบาทีวีปุ๊บ ทำไมทำอย่างนี้กูเฮ้ยไม่น่าใช่
เฮ้ยใช่แฟนจริงเหรอเพราะว่ากุญแจเข้าร้านเนี่ย อืม
อยู่กับเพื่อนของคุณแพรว ต้องเพื่อนคุณแพรวต้องลงไปเปิดเท่านั้น ครับ
ฉะนั้นใครจะเข้ามาได้ยังไง นะฮะ สักพัก เสียงนั้นน่ะ
พอเขาหรี่ทีวีใช่ไหมเสียงนั้นก็เดินย้ายทิศทางมาที่หน้าห้องเพื่อน
เพื่อนคุณแพลว และคราวนี้ทุบแบบอาละวาดปั้งปั้ง ปั้ง อืม ค่ะ
บิดประตูบิดบิดเลยบิดคึกคักคึกคักคึกคักคึกคักมึงทำอย่างนี้กับกูทำไม
มึงทำอย่างนี้กับกูทำไม เขาสองคนนี้ก็ตกใจมาก อ่า
หนึ่งโจรหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะ ใช่โจรเพราะว่ามัน มันครับ อืม
เป็นงี้ได้สักพักแล้วเงียบ พอเงียบปุ๊บแล้วเนี่ย คือคือต้อง
เขาเรียกว่าเพื่อนคุณแพรก็ค่อนข้างจะใจเด็ดเหมือนกันนะ

คุณโอก็เล่าอ่าคุณ โอก็สอบถามเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมยังไง อืม

อยู่ไม่ได้แล้วไปนอนบ้านคุณโอก่อนละกันทั้งสองคน
แล้วพรุ่งนี้มาขนของกลับ คุณโอบอกว่าโอเค อืม
พอมาขนของกลับตอนเช้ามาบอกผู้จัดการเลยว่าไม่อยู่แล้ว
ครับ เรายอมเดี๋ยวเราจะไปอยู่บ้านเช่าหออื่นแล้วกัน
ยอมเจียดเงิน คุณโอก็มาเก็บของ คุณโอเล่า
อันนี้คุณโอเล่าให้ผมฟังเลยว่า ลักษณะพื้นไม้ห้องเนี่ยเป็นไม้ปาเก้ครับ
ก็เก็บของเสร็จปุ๊บอะก็เหลือฟูกที่นอนของคุณแพรวอ่าอ่า
คุณโอเขาก็ม้วนฟูก เฮ้ย สิ่งที่คุณโอเห็นอะ
คือคราบ อะคราบเหนียว เหนียว เป็นวง กว้างๆอย่างเงี้ยอ่า เฮ้ยเออเออ ครับ
เขาบอกว่าแพรวตอนเอาฟูกมาปูนี่ไม่ได้รูเลยเหรอ
แพรบอกไม่ ได้ดู อยู่ที่ พื้น หมายถึงว่าคราบเนี้ยมันอยู่ที่ พื้น
คุณโอบอกมันใช่แน่ๆถ้าจากที่แพรวเล่าให้ฟังว่า
ว่าไอ้ไอ้ข้างบนน่ะแขวนคอแล้วอาจจะเป็นร่างที่เน่าลงมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ สุดท้ายเนี่ยเก็บของกลับเลยไม่ไหวแล้ว อืม อืม
คุณแพรวก็เลยแบบ คุณโอเนี่ยก็เลยไปคาดคั้นจากผู้จัดการ เออ
ว่าเฮ้ยเรื่องมันยังไงเนี่ยเพราะฉันออกแล้วเนี่ย
คุณต้องบอกแล้วนะ เพราะแพลวบอกว่าเขาไม่ไหวเหมือนกัน
ถ้าทำอย่างนี้ฉันจะลาออกแล้วไปอยู่ร้านอื่นที่เป็นคู่แข่งก็ได้ ครับ
อะไรก็ได้ผู้จัดการอะเขาก็เลยบอกว่าคืออย่างนี้
มันมีผู้ชายเนี่ยที่เจ้าของตึกเก่าเนี่ยเขาอยู่กันแถวนี้แหละ อืม
เขาเคยเขาเคยอยู่ก็เป็นร้านทั่วไปโชว์หวยทั่วไป
แล้วประมาณว่า เขามีภรรยาแล้วประมาณว่าโดนภรรยาสวมเขาครับ
เขารู้สึกว่าเขา โดนพญาสวงเขาเนี่ยตบทรัพย์ไปแล้วก็หนีไปกับชู้ ครับ
และความที่ผู้ชายเนี่ยเขาแค้นมากเขา เขาเขาร้องไห้เขาเสียใจอ่า
น่าจะเป็นสิ่งที่คุณแพรวเห็นคือคุดคู้อยู่ในห้อง
อาจจะเป็นค่ำคืนก่อนที่เขาจะฆ่าตัวตายหรือเปล่า เหมือนที่ เขาบอกว่า คนฆ่าตัวตายอืมอืม
มักจะวนลูปทำอะไรซ้ำๆอย่างนั้นไม่ยอมจบ อื
เขาบอกว่าช่วงที่เกิดขึ้นแรกๆเนี่ยนะคุณแพรวเนี่ยมาอยู่เนี่ย
หลังสามปีหลังเกิดเรื่อง แต่ช่วงแรกๆเนี่ย อยู่กันไม่ได้เลย
ข้างๆที่ปกติมีคนอยู่เนี่ยเขาอยู่กันไม่ได้มันถึงไม่มีคนอยู่
เป็นที่มาถึงไม่มีคนอยู่กันเลย ลักษณะตึกเนี่ยก็โทรมหมดอะไรหมด ครับ ครับ
นี่แหละฮะก็เป็นเรื่อง ที่มาที่ว่าทำไมอะ บรรยากาศแถวนั้นน่ะถึงได้วังเวงอืม
มันมีคุณโอบอกว่าบริเวณนั้นเนี่ยมันมีกลิ่นไอของความแบบ
ขมุกขมัวตลอดเวลานี่ไม่นับ ต้นไทรนะ ซึ่ง ต้นไทรที่อยู่ในนั้นเนี่ยอืมอืม ครับ
ก็มีบางคนที่หลายคนเจอแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้เจออะไรที่จะน่ากลัวมาก
เช่นบางคนเขาอยากจะ ปิดการขายไปไหว้ก็ปิดได้นะ
จาก ที่ปกติคิดว่าไม่สำเร็จ ซึ่ง ตอนแรกผมฟังเรื่องราวนี้อืมอืมครับ
ผมก็คิดว่าเอ๊ะเป็นเพราะต้นไทรนี้หรือเปล่าไม่ใช่ ความ จริงคืออืม ครับ
ห้องนั้นน่ะที่ถูกกั้นอยู่แบ่งเนี่ย เจอครับ เป็นที่มาของห้องตรงนั้นอืม
ครับ คือเข้าใจเลยนะฮะคำว่า ห้องจำเป็น
คือบางทีคนเรามันจะมีตัวเลือกไม่เยอะไอ้การที่เลือกที่จะไปพัก
ที่จะต้องเสียเงินเพิ่มลำพังเงินเดือนก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย
พูดกันตรงตรงถูกไหมฮะจะยอมเจียดเงินตรงนั้นเนี่ย
ไปเช่าที่พักอยู่มันก็กระไรในเมื่อบริษัทเนี่ยเขามีเหมือนกับเป็นที่พักให้ก็
ก็เอาก็อยู่แต่ด้วยบรรยากาศต้องบอกก่อนบรรยากาศมันมันครบองค์ประกอบมากเลยนะฮะ
ครบถ้วนครับ ใช่ครับ วัด ทางสามแพร่ง ตรงข้ามเป็นวัด ข้างหลังมีต้นไทร ใช่ครับ
ที่สำคัญคือประวัติไอ้ห้องข้างบนที่นอนกันเนี่ย
มีคนผูกคอตาย สี่ ประสาน เลยนะเออ ใช่ครับเขาบอกว่าผูก คอตายเนี่ย ใช่ครับ
ผูกคอตายเนี่ยคือหลายวันแล้วนะจนไม่มีใครรู้อย่างที่บอกเราก็รู้ๆกันอยู่ว่า
คนผูกคอตายเขาจะเก็บเงียบจนร่างอะมันเน่าอะจนเขาบอกว่าร่าง
เขาเขาเล่าให้ฟังนะว่ากู้ภัยไปเจอจน ร่างเน่าแล้ว แล้วไอ้ส่วนที่มันแขวนคอเนี่ย อืม
คอมันหลุดอะตัวมันหลุด ลงมาจนมาปะตรงนั้นแล้วมันเน่าหลายวันก็อย่าง ที่รู้กันอยู่ว่าครับ อืมครับ
พวกคราบน้ำเหลืองเนี่ยล้างออกยากที่สุด คุณโอบอกว่า โอ้โห ใช่ นะฮะแล้วก็ที่สำคัญ คือ
คนที่ทำงานเป็นลักษณะเซลล์อะไรอย่างนี้นะนอกจากห้องพักที่จะต้องจำกัดจำเขี่ย
อยู่ในสถานที่พักตามบริษัทของตัวเองแล้วเนี่ยโรงแรมก็เหมือนกัน
มักจะถูกจำกัดให้พักอยู่เป็นเขาเรียกกันว่าโรงแรมเซลล์ไง
เลือกไม่ได้ เขาให้อยู่แบบไหนก็ต้องอยู่แบบนั้นแล้วแต่ละที่ที่ไปนอนหรือว่าอย่างเรื่องเนี้ย
ก็มักจะเจอเรื่องราวแปลกแปลก ใช่ครับเพราะคุณแพลวเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย
คือคุณแพรวเนี่ยมักจะโดนย้ายสั่งย้ายแล้วก็เป็นเหมือน คนแบบว่าแม่เหล็กดูดผีอะอืม
ครับ ไปอยู่ห้องที่มีประวัติอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับนะฮะ
นั่นคืออีกหนึ่งอาชีพนะต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับ
ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีโอกาสที่จะได้เจอเรื่องราวแบบนี้อันดับต้นเลย ใช่ครับ
นั่นก็คืออาชีพเซลล์นั่นเอง อ่านั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ครับ
ที่คุณตุ๋นนำมาเล่าให้กับพวกเราชาวสถานีผีดุได้รับฟังกัน
ขอบคุณมากคุณตุ๋นที่วันนี้เราได้คุยกันแบบเห็นหน้าแล้วก็เป็นเกียรติมากครับ
ที่มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรานะ ขอบพระคุณนะครับ ครับดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่แจ๊ค เอาละครับในค่ำคืนวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ
ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแบบนี้สามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่
แล้วก็วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงนะครับเราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันแบบพรีเมียร์ดูก่อนใครที่ ยูทูบ ไทยรัฐของเรา
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นแต่สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อาจจะพลาด
เจอกันทุกค่ำคืนวันเสาร์วันอาทิตย์ห้าทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
กับสถานีผีดุของเรายังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ำคืนวันนี้ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุ
ลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ำคืนวันนี้
นอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่านสวัสดีทุกคนครับ
ครับ คุณตูนขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป